หลังจากที่มีการผ่อนปลนมาตรการในการล็อกดาวน์ของรัฐบาลนะครับ
สมาคมกีฬานั้นก็เริ่มกลับมาฝึกซ้อมเดี๋ยวดูกรีธากันหน่อยครับ
รีทาก็มีข่าวสารมาฝากนะครับเพราะนอกเหนือจากเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วนะครับ
ยังมีข่าวดีว่าล่าสุดนะครับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมศูนย์ฝึกแห่งใหม่
ที่กำลังก่อสร้างบนพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด ไร่ในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ
ชอบใช้งบของสมาคมเองแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนบางส่วนเริ่มโครงการมานะครับ
ตั้งแต่ปี ห้าสาม แบ่งเป็น สาม ระยะตอนนี้อยู่ในระยะแรกนะครับรวมแล้วใช้งบ สี่ร้อย ล้านบาท
โดยทางพลตรวจตรีสุรพงศ์อริยมงคลเลขาธิการก็บอกนะครับว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้ใช้ทั้งฝึกแล้วก็แข่งขันด้วย
เป็นสนามรูปแบบใหม่ตามมาตรฐานของสหพันธ์กรีธานานาชาติที่ต้องมีสนามที่แข่งได้ทั้งประเภทลู่แล้วก็ลานสองสนาม
สามารถรองรับรายการอนาชาติได้เชื่อว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ
จะช่วยพัฒนานักกีฬาได้แบบก้าวกระโดดตามเป้าหมายของสมาคมที่ต้องการยกระดับให้เทียบเท่าจีนและญี่ปุ่นครับ ว่าโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เราจะมีนักกีฬาที่ qualify ไปแข่งโอลิมปิก เป็นจำนวนที่เรามากกว่าที่เราคาดคิดนะอันนี้คือเป้าหมายของเรา แล้วก็อีกสองปีข้างหน้า นะไปตามแผนเนี่ยในชิงแชมป์เอเชียก็ดีหรือเอเชียนเกมก็ดี เราจะเป็นคู่แข่งกับจีนและญี่ปุ่นเราจะกลับมา
อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับในช่วงนี้ครับนักกีฬาทีมชาติเนี่ยนะครับ
พวกกรีธาก็กลับมาซ้อมแล้วที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
หลังจากรัฐบาลนั้นมีการผ่อนปลนมาตรการในระยะแรก
ซึ่งจะเตรียมตัวไปแข่งนะครับโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกแล้วก็รายการอื่น
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งกรีธาชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ซีเกมที่ประเทศเวียดนามด้วยครับ